มาแล้วมาแล้วนะคะสำหรับคำทำนายทายทักจากหมอไก่พอพาที่นี่
เผยสองราศีสุดปังที่ปลายปีนี้ปังปังปัง
แน่นอนนะคะนั่นน่ะสิจากที่เงินหดเงินหายจะกลายเป็นเศรษฐี
มีแต่รวยรวยรวยสองราศีที่ว่านี้ได้แก่ ราศีธนูค่ะ
ส่วนอันดับสองก็คือราศีกัน
ชาวราศีกันนะคะช่วงที่ผ่านมาโอ้โหตกระกำลำบากอะ
คือชีวิตเนี่ยเจอปัญหามาเยอะสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าราศีแบบรองบ๊วยเลยดีกว่านะ
ถ้าสมมุติจัดอันดับสิบสองราศีได้อยู่อันดับบ๊วยเลยสิบ สิบเอ็ดเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดวงชะตาดีขึ้นเขาเรียกว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดี
จากรองบ๊วยนี่กลายเป็นรองท็อปเลยนะตั้งแต่ช่วงสักประมาณเดือนห้า
พฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าดวงชะตาดีมาก
จริงเนี่ยคือดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วยแล้วก็เรื่องของการเงินด้วย
อีกราศีหนึ่งนะคะก็คือชาวราศีธนูชาวราศีธนูเนี่ยโอ้โหเรื่องการเงินเงินเงินทองทองเนี่ยต้องยกให้ราศีธนูเลย
เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าราศีกันเนี่ยเป็นราศีรองท็อปใช่ไหมคะแต่เนี่ยราศีธนูเนี่ยตัวท็อปเลย
ส่วนวิธีทำบุญเสริมเรื่องการเงินให้ปังเป็นเท่าทวีคูณก็คือทำบุญด้วยน้ำนะคะ
วิธีแรกเนี่ยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เพราะว่าในทางโหรศาสตร์น้ำหมายถึงเรื่องของโชคลาภ
เช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้นะคะ
การถ่ายชีวิตสัตว์น้ำปล่อยปลาอะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกัน
อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่เขา
โอกาสที่เขาขาดแคนทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิต
อันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้เรามีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาอ่า
ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะทำบุญให้แบบชีวิตเนี่ยได้พบกับทางสว่าง
หน้าที่การงานดีนะคะก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
วิธีการทำบุญด้วยแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตา
ก็คือในเรื่องของการถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียง
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการทำบุญด้วยแสงสว่างทางปัญญา
เช่นในเรื่องของการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคพวกอุปกรณ์การเรียนก็ได้เช่นกัน
คุณผู้ชมคะส่วนปลายปีนี้ในเดือนธันวาคม
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่
ก็เลยอยากจะฝากให้แฟนบันเทิงไทยรัฐ
ระมัดระวังตัวด้วยใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ